หลังจากที่ทางโฆษกสบคได้แถลงไปในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็ยอดผู้ติดเชื้อในบ้านเราลดลงนะฮะ
เหลือสิบสามรายเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อก่อนหน้านั้น
หรือว่ากลุ่มผู้ที่ไปสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด ห้า ราย

เป็นคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศหนึ่งรายนะครับ
ไปสารที่ชุมนุมชนหนึ่งราย
มีอาชีพเสี่ยงอีกสองรายนะครับ
แล้วก็มีคนที่ตรวจก่อนทำหัตถการหรือว่าก่อนผ่าตัดอีกหนึ่งราย
และกลุ่มที่มาจากการค้นหาเชิงรุก
ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตสามราย
โดยทั้งสามรายนี้เกิดจากการที่จังหวัดภูเก็ต

ไปค้นหาผู้ป่วยในคลินิกและก็ร้านขายยา
เพื่อนำผู้ที่มีอาการเข้าข่ายติดโควิด สิบเก้า ไปหา
ไปตรวจหาเชื้อแล้วก็เจอสามราย
ตอนนี้ภูเก็ตเขาใช้วิธีการในการทำงานแบบนี้
ลงพื้นที่รวมถึงเป็นโมเดลของจังหวัดอื่นด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปด รายนะครับ
แล้วก็รวมผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันสี่ร้อยสามสิบ ราย
มีผู้ที่อยู่โรงพยาบาล สามร้อยห้าสิบเก้า ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ
เป็นหญิงไทยอายุเจ็ดสิบแปดปีอายุเยอะแล้วนะฮะ
มีโรคประจำตัวคือหลอดเลือดสมอง
แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร

ด้วยอาการทางเดินปัสสาวะอักเสบ
จากนั้นยี่สิบสี่มีนาคมก็พบอาการไข้ปอดบวม
แล้วก็เก็บตัวอย่างเชื้อในการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
พบว่าผลเป็นบวกก็คือติดเชื้อโควิด สิบเก้า
วันที่ห้าเมษายนนั้นอาการก็สุดลงแย่ลง
จนกระทั่งเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ด้วยสาเหตุติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็ภาวะหายใจล้มเหลวนะครับ
สรุปอีกครั้งหนึ่งผู้ป่วยสะสมในบ้านเรา
มีทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย
เป็นข่าวดีที่ว่ากลับบ้านได้แล้ว สองพันสี่ร้อยสามสิบ ราย
คงพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สามร้อยห้าสิบเก้า ราย
ผมชอบตัวเลขตรงนี้นะว่ายังคงมีคนรักษาตัวอยู่เท่าไหร่

แต่ว่าเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าสิบ รายแล้วนะครับ
ใช่ค่ะนี่เราฟังรายงานกันทุกวันเลยนะคุณสืบสกุล
พอเราเห็นตัวเลขวันนี้ก็ถือว่าต่ำสุดที่สุด
เท่าที่เราฟังรายงานมาเลยเพราะว่าจำยอดที่พีคที่สุดได้ไหม
มีนาคมตอนนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย

เดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่สี่ของไทยแล้ว
ในการที่ต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ถ้าเปรียบกับมวยก็คือเข้ายกที่ สิบสี่ จาก สิบสอง ยก
เราเห็นตัวเลขมันลดน้อยลงอย่างที่คุณอริยาบอก
ราย ยี่สิบสอง มีนาคมมาถึงวันนี้เหลือ สิบสาม ราย
แต่ว่าอันนั้นก็เป็นยกเก่าที่เราเก็บคะแนนได้
ทีนี้ฮะกาดอย่าเพิ่งตก
ยกอื่นอีกตั้งกี่ยกกี่ยกเนี่ยเราต้องสู้

ดูสิบางประเทศน็อกไปแล้วกาดตกก็เลยน็อกไปแล้ว
นี่คุณหมอเขาบอกว่าสิบสองยกนี่คือเขาเปรียบปีนึงถูกไหม
แล้วผ่านมา สี่ เดือนเขาก็เลยบอกว่าผ่านมาแล้ว สี่ ยกจาก สิบหก
ใช่ฮะอย่างมวยเขามีสิบสองยกก็บอกว่าต้องชกยกอื่น
ในการเก็บคะแนนให้ได้มากเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าถ้าเรากาดตกเดี๋ยวยกอื่นเราก็ได้คะแนนน้อยนะครับ
ขณะที่การดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่ง
ก็เจ้าหน้าที่ส่งดำเนินคดีแล้ว ห้าร้อยสิบห้า ราย
ตักเตือน๑๐๒รายแล้วก็ดำเนินคดีฐานมั่วสุม๑๐๔คดี

ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ชี้แจงว่า
สาเหตุที่ตัวเลขการดำเนินคดีเพิ่มสูงขึ้น

เป็นเพิ่มสายตรวจลงพื้นที่แทน
เพราะว่าพบการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ว่า

ก็เลยต้องลงพื้นที่อย่างเข้มข้น

เพราะว่าเราเรียกว่าลงพื้นที่กันเต็มที่นะครับ

ให้ข้อมูลมาเรื่องของกราฟกลุ่มจังหวัด
แบ่งตามสีต่างที่เราอธิบายคุณผู้ชมไปช่วงแรกเนี่ย

เขียวแก่เขียวอ่อนเหลืองส้มสีแดงนะฮะ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่อาจจะได้รับการผ่อนคลายนะฮะ
ทีนี้พอฟังแล้วบางคนอยู่ในจังหวัดที่เป็นเขียวแก่เขียวอ่อน
ก็คิดว่าน่าจะรีบผ่อนคลายเร็วดีไหม
ธุรกิจเศรษฐกิจต่างมันจะได้กลับมาเหมือนเดิม
แต่อยากให้ฟังผอองค์การอนามัยโลกหน่อยค่ะ

ตอนนี้หลายประเทศก็เริ่มจากเริ่มจากคิดแล้วนะว่า
ประเทศฉันจะผ่อนคลายดีหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้ในแพทย์ทีโดสอัธฮานอมกิบรีเยซุสนะคะ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกออกมาเตือนนะ
บอกเลยว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะไม่จบลงเร็วๆนี้

เพราะว่าหลายประเทศเพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการระบาดนะคะ
ยอดผู้เสียชีวิตทั่วโลกมีมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ศพ
ติดเชื้อเกือบสองล้านหกแสนคนแล้ว
เพราะว่ายังมีการกลับมาระบาดระลอกใหม่ของประเทศที่

แล้วก็มีการผ่อนคลาย
แล้วยอดผู้ติดเชื้อก็กลับมาเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยความคิดเห็นของ
เพราะมีการออกมาเตือนค่ะบอกว่าสหรัฐอาจจะเจอกับการระบาด
ระลอกสองที่รุนแรงขึ้น
แล้วสิ่งสำคัญที่จะทำให้การระบาดมันหยุดลงได้

ตอนนี้คุณผู้ชมเอาจริงคือวัคซีนเราก็ยังต้องรออยู่
เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้สำเร็จออกมาซะทีเดียว
แล้วกว่าจะสำเร็จกว่าจะใช้ได้มีหลักปีเหมือนกันนะคะ
บอกว่าระวังนะฤดูหนาวเดี๋ยวมันจะกลับมาระบาดอีกครั้ง
ไม่เชื่อนะเพราะเราควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะฮะ
ส่วนที่สิงคโปร์ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่
เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสิบหก ราย
ก็เลยทำให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อทะลุไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายแล้ว
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในวงของแรงงานต่างชาติ

ส่วนมีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่ามีผู้หญิงเป็นหญิงชราวัย แปดสิบสี่ ปี
เสียชีวิตเป็นรายล่าสุดของสิงคโปร์
ก็เลยทำให้ยอดรวมของผู้เสียชีวิตในสิงคโปร์เพิ่มเป็น สิบสอง ศพ
ส่วนคนที่หายดีกลับบ้านได้แล้วอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบหก ราย
และที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอีก สี่พันสองร้อย กว่าราย
ส่วนใหญ่ก็อาการดีขึ้นอาการทรงตัวนะคะ
ในจำนวนนี้ยังมีอาการวิกฤตประมาณ ยี่สิบห้า ราย
แล้วก็ยังมีกลุ่มคนที่ตรวจพบเชื้อแต่ไม่มีอาการป่วยมาก
คือป่วยนิดหน่อยมีอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย

นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงของสิงคโปร์
เขาประกาศขยายมาตรการเขาเรียกว่า Circuit Breaker
ขยายออกไปอีกสี่สัปดาห์
คือยาวไปจนถึงหนึ่งมิถุนาเลยค่ะ
จะเพิ่มมาตรการเข้มอย่างการปิดสถานที่ทำงาน
การควบคุมการเข้าไปยังตลาด
ที่เป็นตลาดที่มีชื่อเสียงตลาดที่ดังของประเทศ
เพื่อไม่ให้คนเข้าไปแออัดกันในปริมาณมาก
แล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมดูยอดหน่อยค่ะ
ตอนแรกนี่เมื่อกี้เรายังบอกอยู่เลยว่าเกือบจะทะลุ
ตอนนี้ผู้ป่วยทะลุสองล้านหก
ราย อันนี้คือยอดล่าสุดนะคะของผู้ป่วยทั่วโลก
ผู้เสียชีวิตหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยสี่ศพ
แล้วก็หายดีแล้ว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้ารายนะคะ ครับ